ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเยอะจริง
มาอีกรายแล้วค่ะนี่ก็ตามจนไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะ
มีเมียหลวงคนนึงนะคะเขาออกมาไลฟ์ร้องขอความเห็นใจแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ
บอกว่าสามีที่แต่งงานจดทะเบียนอยู่กินกันมาเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองอะ
อยู่อยู่ไปแต่งงานใหม่กับผู้หญิงใช้ชีวิตมีความสุขแถมยังมีการโทรศัพท์กลับมาขู่ฆ่าเธอด้วยนะ
บอกว่าให้เลิกไลฟ์เลิกลงโพสต์อะไรเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเราได้แล้ว
ไม่อย่างนั้นจะส่งผู้ใหญ่ที่รู้จักที่เป็นคนในเครื่องแบบมาจัดการ ลองฟังไลฟ์ของเธอสักช่วงหนึ่งก่อนแล้วกันค่ะ

นี่ค่ะภรรยาหลวงคนนี้นะคะไลฟ์ไปก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปเธออยู่ชัยภูมินะคะ
เธอบอกว่าสามีแอบไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นยังมีความสุข
แล้วก็โทรมาขู่ให้เลิกการไลฟ์ลงรูปประจาน
งั้นจะส่งผู้ใหญ่ที่เป็นทหารเป็นตำรวจมาฆ่า
กลัวก็กลัวกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย

กับสามีแต่งงานกัน สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะ
ทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนี่นี่พิธีการแต่งงานของเธอ

เมื่อสักครู่นี้เธอก็ไลฟ์ไปโชว์ทะเบียนสมรสไปด้วยเนาะ
บอกว่าช่วงแรกสามีนิสัยดีมาก

นิสัยดีมากดูแลเอาใจใส่มาเป็นอย่างดีโดยตลอด

ระยะห่างที่สามีต้องไปทำงานที่จังหวัดชนบุรี
สุดท้ายก็จับได้ว่าสามีมีผู้หญิงอื่น

ที่ไปนั่งกินไอศกรีมกับผู้ชายคนนึง
แต่เธอบอกไอ้เสื้อตัวนี้สีน้ำตาลเบส
สีแล้วก็มีแถบขาวน้ำเงินฟ้าเนี่ย

เธอพูดเลยว่านี่เสื้อผัวฉันนี่นะ

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับเธอหน่อยนะคะ
เธอบอกว่าระแคะระคายตั้งแต่เห็นภาพแล้ว
ว่าสามีมีผู้หญิงอื่นไม่เคยไปอารวงอารวาสอะไรหรอก
แต่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสามีจัดงานแต่งงานเฉย
จดทะเบียนซ้อนด้วยเธอบอกว่าโอ้โหมันเกินไปไหม
เอาภาพนี้มาโพสต์แล้วก็ถามว่าแต่งงานแบบนี้เลยเหรอ
แล้วฉันล่ะทะเบียนสมรสฉันก็มี แล้วกลายเป็นว่าสามีกับภรรยาใหม่ของสามีเนี่ย
ก็โทรมาขู่จะฆ่าบอกว่าจะเอาไปนั่งยาขู่กันขนาดนั้นเลยนะ
เธอบอกว่าคนเราเนอะเคยเป็นสามีภรรยากัน
อยากให้กลับมาคุยกันดีไม่ใช่โทรมาขู่ฆ่ามาบอกเลิก
ปิดเครื่องหนีหายอะไรแบบนี้ค่าดูลงดูแลอะไรก็มาคุยมาตกลงกันสิ
อะฟังเสียงภรรยาหลวงคนนี้หน่อยค่ะ
เราก็อยากจะให้เขามาเคลียร์กันให้มันรู้เรื่องนะคะ
ถ้าเขาจะไปมีชีวิตครอบครัวใหม่เราก็ไม่ว่า
แต่ขอให้มาเคลียร์มาอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
เพราะว่าทำอย่างนี้เราก็เสียหน้าเหมือนกัน
เราก็มีสังคมของเราเหมือนกันนะคะเราก็อับอายคนเหมือนกันที่เขาทำแบบนี้
เอาอย่างนี้นะคะคุณธัญญาธัญเรศเองตระกูล
ทราบเรื่องแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเพิ่งเปิดเพจเฟซบุ๊ก
เมียยืนหนึ่งไปใช่ไหมเธอบอกเธอรู้เรื่องเคสนี้แล้ว
เห็นไลฟ์แล้วสงสารมากติดต่อมาได้เลยค่ะเธอว่าอย่างนี้
เมียยืนหนึ่ง search เลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณจะรีบติดต่อเหรอคะ
ลองดูจะลองดู นะคะว่าหาเจอไหม ลองดูลองดู เออ